ขออนุญาตแสดงว่าบอกว่าระยะสั้นเนี่ยหมายถึงว่า รัฐบาลเนี่ยห้าปีสั้นไหมคะคุณหมอ
หมายถึงว่าสะท้อนได้ไหมว่าดัชนีจีนี่ที่มันแบบเหลื่อมล้ำเนี่ย
ปกติแล้วเนี่ยนะครับรัฐบาล ในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยนะครับ

ครับ รัฐบาลของคุณประยุทธ์เนี่ยอยู่มาถึงเกือบ ห้า ปีแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมว่าระยะเวลานี้มันเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมแล้ว
ที่รัฐบาลจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าตนเองมีศักยภาพที่จะพัฒนาประเทศชาติ
ตามที่ตัวเองได้เคลมเอาไว้ตั้งแต่ต้น
ผมว่าเวลา ห้า ปีเนี่ยมันเพียงพอนะครับที่พิสูจน์ได้

สะท้อนในเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับ
เพราะว่าคอสชเองเป็นผู้ที่ประกาศอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าผมขออนุญาตยกไปที่ตัวปปชนะครับ

ท่านจะเห็นว่าข้อมูลในการตรวจสอบของปปชเนี่ย
หยุดนิ่งหยุดชะงักมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
นั่นแปลว่าประชาชนไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของภาครัฐได้เลยนะครับ

นะครับก็คือว่าทำให้ข้อมูลของรัฐเนี่ย
โดยเฉพาะในเรื่องเงิน ในเรื่องการใช้ภาษีการจัดซื้อจัดจ้างนะครับครับ
ให้เปิดเผยสู่ประชาชนในลักษณะที่เข้าถึงได้ง่าย

เพราะปัจจุบันเนี่ยข้อมูลที่ปปชนำเสนอออกมาเขาจะเป็น
ที่เป็นในรูปแบบของ พี ดี เอฟ ครับ ซึ่งมันไม่ใช่ machine readable คือ พี ดี เอฟ เนี่ยถ้าเราทราบกันดี
จะไม่สามารถที่จะมามาเอาเข้าโปรแกรมต่างๆ สมมุติผมอาจจะ เอส พี เอส เอส หรือแม้แต่ Excel เอง หรือจะกลุ่มที่ใช้สูงนั้นใช้ R หรือ
แล้วแต่นะครับไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นข้อมูลของรัฐหนึ่งจะต้องเข้าถึงง่าย
ไม่ต้องทำคำร้องเข้าถึงได้ทุกที่นะครับ